เหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะตาแท้บอกสุดทนทนไม่ไหวแล้วจริงหลานคนนี้
ชอบกินเหล้า เมาแล้วเอาแต่ของเงินงานการไม่ทำแถมยังทำ ครับ
ร้ายแม่ตัวเองตาบอกวันนี้ไม่ไหวแล้วถึงขั้นเอาไม้ฟาดแล้วเอามีดแทง
พิสูจน์หลักฐาน หลังได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนฆ่ากันตาย อยู่ที่บ้านที่อำเภอหนองบัวระเวนะคะ
จังหวัดชายภูมิไปพบกับร่างของนายมนูลมัคครมเขาบอกว่ามีรอยถูกแทงที่บริเวณหน้าอกด้วย
หลอดลมด้วยทั้งหมดในรวมประมาณสิบเอ็ดแผล ใช่ค่ะตรงบริเวณหัวตรงคิ้วซ้าย โดนกระหน่ำแทงอะนะ
ก็มีรอยแผลขนาดใหญ่ถูกตีด้วยไม้ด้วยนะคะนี่มีรอยเลือดหยดเป็นทางนะ คนก่อเหตุอย่างที่บอกเป็นตาแท้ๆของคนตาย ครับ
ชื่อนายบุญจันชนะบุญเขาไม่ได้หนีไปไหนนะเขาก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
บอกเจ้าหน้าที่เลยบอกผมมาแหละฆ่าหลานเองผมทำยังไงเอาไม้ตีไปที่หัวหลานจนล้ม
พอล้มเสร็จผมเอามีดไปแทงเขาบอกเลยเขาแทงไม่ยั้งหลานเนี่ยเสียชีวิตถามว่าตาตาแทงหลานนี้ทำไมโอ้ตาน่ากลัวมากเลย
ทำไมไปแทงเขาขนาดนั้นบอกก็หลานคนนี้มันชอบกินเหล้าไม่ทำงานทำการเอาแต่ขอเงินไปซื้อเหล้า
ก่อนเกิดเหตุเห็นแล้วทะเลาะกับแม่อ้าวแม่ก็คือลูกผมไงใช่ไหมลูกก็เรียกให้ผมไปช่วยห้าม
แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นหลานด่าทอทะเลาะกับผมด่าด้วยคำหยาบคายบอกอย่ามายุ่ง
จริงตอนนั้นเขาพยายามห้ามไม่ให้ทะเลาะกับแม่นะสุดท้ายตัวเขาก็บอกเขาบันดาลโทษะนะคะ
ผมก็มองว่า บางเหมือนกับเฮ้ยลูกผมก็ ได้ดึงมันออก ผมวางที่ ครับ มันแบบนี้มันตีไปว่ามีดมันรุดเมื่อ อ๋อคือถือมีดอยู่ดิ

มันลงมันเชื่อผมตีมันมันเต้นมัน ผมตี
ก่อนตีเสร็จหลานหงายหงางไปหงายท้องไปอะก็เข้าไปแทงทางด้านของแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะแม่ของผู้
เสียชีวิตก็เท่ากับเป็นลูกสาวของคนก่อเหตุแล้วนะนางสิริพรชนะบุญบอกแบบนี้ตอนก่อนเกิดเหตุ
ตัวเธอเนี่ยกับลูกชายนั่งกินข้าวอยู่มีปากเสียงกัน
เสร็จแล้วแน่นอนแหละลูกก็มาขอเงินซื้อเหล้าอีก
เธอก็พูดว่ากล่าวตักเตือนไปแต่ลูกไม่พอใจก็เลยขึ้นเสียงทะเลาะกัน
แล้วลูกเนี่ยไปดึงเธอออกมานอกบ้าน
ที่สำคัญลูกถือมีดอยู่ด้วย
กลัวมากตอนนั้นเลยตะโกนเรียกให้พ่อช่วยพ่อพ่อช่วยหน่อย
พอออกมาเสร็จก็เลยมีการต่อสู้กัน
เขาบอกว่าลูกเนี่ยถือมีดอยู่ตลอดเลยนะ

พอลูกล้มตาก็เอามีดนั่นแหละ

แทงเข้าที่หน้าอกและลำคอแบบไม่ยั้งค่ะ
ป้าสิริพรบอกว่าพ่อเธอคงทนไม่ไหว

เวลาเมาแล้วมาขอเงินแล้วก็จะทำร้ายแม่นะฮะ

ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะ
แล้วก็สอบสวนเบื้องต้นต้องแจ้งข้อกล่าวหา

ในฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ